เขาเดินทางมาสวัสดีปีใหม่กันถึงไทยรัฐทีวีเลย
ทั้งดีเจเดย์นะคะแล้วก็ดีเจซาร่านั่นเองนะคะ
พร้อมกับอัปเดตว่าแม้ว่าคลื่นวิทยุไหนจะยุบ
ที่สำคัญทางค่ายมีเดียเองมีรายการและละครอีกเพียบนะคะ
ส่วนเรื่องหัวใจพ่อยอดชายนายเดย์ถามตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ
ยังคงยืนยันว่าไม่มีสาวใหม่อย่างแน่นอนนะคะ

มาเพียบแน่นอนในช่วงดีเจสเปเชียลนะคะ
เราก็ยังมอบเพลงดีแบบนี้นะครับ
แล้วก็มีช่วงต่างให้ได้ติดตามกัน

รออยู่เหมือนกันกำลังคิดอยู่ว่าจะไปท่าไหนได้บ้าง

มันไม่มีเหรอคะหรือว่าไง
ไม่มีครับช่วงนี้ของขาดตลาดวาย
ตั้งใจทำงานไปก่อนครับตอนนี้เราก็โฟกัสอยู่ที่การทำงานครับผม ไม่รู้คุณผู้ชมคิดเหมือนดิฉันหรือเปล่าแค่ถามว่ามีแฟนหรือยังนี่หน้าแดงไปถึงหูเลยนะ ก็อาจจะยังไม่มีจริงๆก็ได้คนเขาเขินไงเขินห่างกับความรักมานานนะคะ